คุณผู้ชมคะมาเมาส์เรื่องแซ่บกันหน่อยดีกว่า
เรื่องชาวบ้านก็งานของพวกเรานี่แหละคุณผู้ชมนะ
มีเพจดังเขาเปิดเรื่องเอาไว้

พอบอกชื่อแมนนี่เป็นคำใบ้ไง

มาณนั้นงานไปเข้าดารารุ่นใหญ่ไปเข้าพี่ชายชาตยดม

เล่าให้ฟังก่อนคุณผู้ชมใจเย็นเขาบอกว่าพระเอกคนนี้นะ
บินเงียบเลยจากทริปต่างประเทศ
เคลียร์ทรัพย์สินแล้วก็แวะไปเยี่ยมเมียใหม่
ที่จะรับผิดชอบแบบแมนเพราะว่าไปทำเขาท้องมา
อันนี้เขาเมาส์มาแบบนี้อ่านตามข่าวเป๊ะเลย
ทีนี้ค่ะงานก็ไปเข้าพี่ชายชาตยดมเพราะว่าอะไร
จากเรื่องชื่อแล้วแมนเท่ากับผู้ชายใช่ไหม
ครอบครัวก็เพิ่งมีทริปไปต่างประเทศมาด้วยกันจริงนะ
งานนี้ก็ต้องรีบเคลียร์กันหน่อยเพราะว่าพี่ชายชาตยดมนี่นะ
ภาพลักษณ์เอาจริงเป็นนุ่มรักครอบครัวรักลูกรักเมียแบบสุด
สุดแหมจะเป็นไปได้เหรอคุณมีเรื่องราวทำนองนี้นะ
เมื่อวานนี้นักข่าวไปเจอกับพี่ชายมาคุณผู้ชม
ในการแถลงข่าวละครเวทีพิษวาส
หลังจบโชว์ปุ๊บคว้าตัวพี่ชายก่อนเลย

พี่ชายก็พูดชัดมั่นใจไม่ใช่ผมแน่นอน
เพราะว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งได้ยินข่าวครั้งแรกเหมือนกัน
ชีวิตพี่ชายเองตอนนี้มีแค่เรื่องงานแล้วก็เรื่องที่บ้าน
ไปต่างประเทศมาไหมไปมาจริง

มีเรื่องให้เคลียร์แต่จะเป็นเคลียร์กับอะไรคุณผู้ชม

ไม่มีแน่นอนของชายคือไปไหนก็ไปกับภรรยาตลอด
อยู่กับกี้ตลอดแล้วที่ที่ไปต่างประเทศก็ไปด้วยกัน
กลับมาก็น่าจะมีเคลียร์กับแต่กับภรรยานั่นแหละ
เคลียร์บัตรเครดิตอะไร ไม่มีเคลียร์กับคนอื่น
เชื่อว่าแบบอย่างกี้ก็คงไม่ไม่ไม่มีแม้แต่ความสงสัยแม้แต่นิดเดียวว่ามันจะเกิด
แต่ว่ามันมันไม่มีอะไรจะดึงความสนใจ
ความทุ่มเทอะไรของชายไปจากครอบครัวได้แล้ว

เลยเอาเป็นว่าเคลียร์เรื่องบัตรเครดิตอย่างเดียว
กๆนะคะ รักครอบครัวมากไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยนะจ๊ะ
ทำงานสุดแล้วก็รักภรรยาพี่วิกกี้สุดจ้า
อีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่คุณผู้ชมค่ะตอนนี้บอกเลยชีวิตเจอมรสุมเหมือนกัน
พี่ปราบประดนจำได้ไหมหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตานะ
พี่ปราบเนี่ยส่วนใหญ่จะรับบทเป็นกษัตริย์ในละครในเรื่องเนี่ยพระนารายบุภเพสันนิวาส
หลายคนจดจำกันได้นะแล้วก่อนหน้านี้คือประเด็นที่บอกว่าแบบ
มีเรื่องราวให้แบบหมองใจนิดนึงปวดหัว
ทีนี้พยายามออกมาชี้แจงแล้วว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้อง
แต่ว่าผลกระทบมันเกิดขึ้นกับพี่ปราบก็คือ

ไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าค่ายไหนกล้าจ้างเลย
เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดคดีอะไรขึ้นมามันจะถ่ายไม่จบเอาสินะฮะ
แล้วละครหนังที่เพิ่งรับไปทยอยแคนเซิลกันหมดเลย
พี่แกบอกว่าโอ้โหตายเลยงานนี้
เงินเก็บก็หมดแล้วประคองชีวิตไปวันค่ะ
จนตอนนี้ตัดสินใจแล้วว่าจะออกจากวงการบันเทิง
แล้วก็อาจจะกลับไปใช้ชีวิตชาวนาชาวไร่เหมือนเมื่อก่อน
เพราะว่าเรามันลูกชาวนาค่ะ
ผมมาจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับผมมาจากลูกชาวไร่ชาวนา

เมื่อเมื่อเมื่อมันเมื่อมันได้คำตอบจากจากสิ่งที่เรากำลังประสบอยู่
ทุกอย่างมันจะบอกอย่างนี้ว่าควรไปได้หรือยัง
ถ้ามีความรู้สึกว่าก็ตรงนี้เขาไม่เขาไม่ได้เขามองว่าผมไม่ใช่ความสุขของที่นี่
ไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่แล้ว
เพราะว่าข่าวที่นำเสนอออกไปแล้วมันพิพากษาผมแบบนี้
เราก็ต้องต้องไปอยู่ที่มุมที่มันควรจะอยู่แบบ
ไม่ต้องไปอยู่ในสัมพงษ์ทั้งความก็ได้ไปอยู่แทบแพทย์ก็ได้